อยู่ที่จังหวัดตราดเมื่อกี้เมาเหล้า
คราวนี้เมายาแล้วถือไม้แกว่งไปแกว่งมานะครับ
คุณผู้ชมฮะแล้วบนอยากเลิกยาอยากเลิกยาไปดูครับ
เป็นจังหวะที่ตำรวจและกู้ภัยเข้าชาร์จผู้ชายคลุ้มคลั่งครับ
ยืนอยู่บนราวสะพานในซอยเนินตัง
ตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดครับ
เป็นจังหวะที่เขาพยายามจะกระโดดลงน้ำไป

ตำรวจได้รับแจ้งจากชาวบ้านบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง
เสื้อก็ไม่สวมสวมกางเกงขาสั้น

ไอ้รถเขาผ่านไปผ่านมาเขาก็กลัวกันใช่ไหม

ทราบชื่อก็คือนายยุรนันท์อายุสามสิบเอ็ดปี เจ้าหน้าที่ก่อนจะทำแบบนี้เกลี้ยกล่อมก่อนดูดูดูดูดูดูดูดูเนี่ยฮะ พยายามเกลี้ยกล่อมอยู่นานกว่าครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยระหว่างนั้นนายยุรนันท์นะก็พูดท้าทายเจ้าหน้าที่ตลอดเวลา
พูดจาไม่รู้เรื่องก็มีนะสุดท้ายอาศัยจังหวะนี้เกือบจะตกสะพานนะครับไปคว้าตัวไว้ได้ ตรวจสอบในตัวนะครับเจอเอกสารประจำตัวแต่ว่าไม่พบสิ่งผิดกฎหมายแล้วก็ไม่มีญาติมาแสดงตัวด้วยก็เลยคุมตัวส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลตราดก่อน สอบถามเบื้องต้นนะครับเจ้าตัวบอกอยากเลิกยาน่ะยาเสพติดน่ะนะเสพไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นก็รู้นี่นะ ที่มาก่อเหตุทำไมมาทำทำไมนะบอกน้อยใจแล้วโมโหตัวเองครับก็มี